สายตรวจโซเทียลทำหน้าที่แม้กระทั่งในวันหยุดก็ตามนะคะ

เราต้องติดตามตรวจสอบกันว่าเรื่องจริงเรื่องเท็จอย่างไร
มีเรื่องหนึ่งที่วิจารณ์กันในโลกโซเทียลว่า
มีชายหนุ่มคนนึงเขาจะไปจ่ายค่าปรับ
เรื่องของการจราจร สี่ร้อย บาท

แล้วบอกว่าเอ๊ะตำรวจไม่รับบอกว่าให้ไปแลกเป็นธนบัตร
แต่ก็บอกว่าอ้าวไม่รับไม่ได้
ตำรวจจะ ต้องรับก็ มานั่งนับด้วยกันก็ได้ก็เป็นเงินน่ะ
คนที่ไปจ่ายค่าปรับบอกว่านับมาแล้วเรียบร้อยสี่ร้อยบาท
แล้วก็ตัวเองเป็นวินรถมอเตอร์ไซค์
รถจักรยานยนต์รับจ้างก็เลยมีเหรียญ
เรื่องนี้จริงแล้วทางออกมันคือยังไงคะ

เรื่องนี้หลายคนก็สงสัยว่าตกลงได้หรือไม่ได้
ปกติจะเห็นแต่ในคลิปที่เขาทำกันขึ้นมาแซว

อันนี้คลิปจริงคุณผู้ชมไปดูพร้อมกันเลยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะ
นี่ มาเป็นถุงใสแบบนี้ค่ะ
คือตอนนี้ถูกแชร์กันในโลกออนไลน์เยอะมากนะคะสำหรับคลิปนี้
ชายหนุ่มคนนี้อย่างที่คุณเขมสอนบอก
เสียค่าปรับใบสั่งจราจรจำนวนสี่ร้อยบาท

จังหวะที่ชายหนุ่มยื่นถุงเงินให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ

แต่ผมนับมาแล้วครบถ้วนแน่นอน สี่ร้อยยังไงพี่
แล้วก็บอกว่าผมมีอาชีพขับวินจักรยานยนต์
มันไม่มีแบงค์ก็มันมีเหรียญสักส่วนใหญ่

แลกเป็นธนบัตรมา
ให้ผมไหมอะอ่านับอ่านับ นับตรงนี้ นับตั้งละสิบละสิบ ผมนับมาแล้วอะ ผมนับ
มาแล้วหลายรอบแล้วอ้าวนี่ตังค์นะเนี่ยพี่ ผมไม่รับผมไม่ผมไม่เกี่ยว ผมไม่รับ เอาตังค์กับคุณนั่งนับเอานับตั้งไว้ตั้งละสิบ เฮ้ยผมเชื่อใจ ฮะนี่ผมนับมาแล้ว
คุณได้ไงอะ นะผมไม่ได้ผมไม่ได้รวย

ไม่เอาเอาตังค์ อะ
ผมไม่รับ อะไรอย่างเงี้ยด้วย
ของพี่เองเหรอข้าวหลวงเนี่ย คุณพูดไง ก็ผมจะนับให้ คุณไม่ต้องมานั่งให้ผมผมไม่เอาเอา คุณ ก็พี่บอกอะไร

คือรับก็ได้แต่ว่านับให้ดูต่อหน้าด้วย

ซึ่งเรื่องนี้นะปรากฏว่าพอคลิปนี้ถูกปล่อยออกมา

เอ้าแล้วทำไมเอาเหรียญไปจ่ายค่าปรับใบสั่งจราจร

เพราะว่าเหรียญเนี่ยก็เป็นเงินนะถึงจะไม่ได้เป็นใบ
แต่ก็คือเงินมีคุณค่ามีค่าเงิน
ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายแล้วทำไมตำรวจไม่รับ
แต่ดูจากคลิปนะเหมือนกับว่าเป็นการยั่วยุหรือเปล่า
เป็นการแบบอยากจะให้ตำรวจโมโหหรือเปล่า

เพราะว่าคือถามว่าการเอาค่าปรับไปจ่าย
ทำไมต้องถ่ายคลิปไว้เอง เพราะอันนี้เจ้าตัว ถ่ายเอง คือ อาจจะอยากเอาเหรียญเข้าไปแซวตำรวจหรือเปล่าอยากใช่ ใช่ มันก็แหม ยังไงดีล่ะใส่

ตำรวจโกรธหรือเปล่า พูดง่ายๆ สายตรวจโซเชียลทำหน้าที่แล้วค่ะสอบถามไปยังพันตำรวจเอกเอกรักษ์ลิ้มสังกาศ เอ อ
ผู้บังคับการตำรวจจราจร
บอกว่าเรื่องนี้ผิดทั้งสองฝ่าย
ตำรวจผิดยังไงตำรวจผิดตรงที่ไม่รับเหรียญ
เพราะว่าจริงแล้วตำรวจต้องรับเหรียญนะคะ
หน้าที่ก็คือคุณจ่ายเป็นเหรียญ
ผมเป็นตำรวจผมรับมานั่งนับกันเลยสองคน
คนจ่ายตำรวจนั่งดูนับเหรียญ
ไปเพราะเหรียญก็ชำระหนี้ตามกฎหมายได้
ถ้าตำรวจไม่รับถือว่ามีความผิดทางวินัย
ประชาชนสามารถยื่นเรื่องให้ผู้บังคับให้ผู้บังคับบัญชา

แต่ในมุมของพี่วินพี่วินที่ไปจ่ายเงินค่าปรับใบสั่ง

เอาเข้าหลวงหรือของพี่เอง
ประโยคนี้แหละค่ะพี่วินผิดนะคะพี่วินค่ะ
เข้าข่ายความผิดฐานดูหมินเจ้าพนักงานตามมาตรา๑๓
มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปีปรับไม่เกิน สองพัน บาท

ซึ่งถ้าหากเจ้าที่ตำรวจคู่กรณีต้องการเอาผิด
แจ้งความกลับได้เช่นเดียวกันค่ะ
ฐานชัดเจนซะด้วยจาก สี่ร้อย จะกลายเป็น สองพันสี่ร้อย เอา นั่น
เอาเป็นว่าถ้าสุดวิสัยจริงมีแต่เหรียญจริงเนี่ย
ก็ถือซะว่าช่วยกันนับกันกับพี่ตำรวจก็แล้วกัน
แต่ถ้านะถ้าทำได้ก็ถือว่าช่วยกันทั้งสองฝ่าย
จะได้ไม่เสียเวลาทั้งเจ้าหน้าที่แล้วก็ตัวผู้ที่ไปจ่ายค่าปรับด้วยเนาะ